ซุปเปอร์สตาร์ที่มาแรงแซงทางโค้งในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ
คงจะต้องยกให้กับน้องมะลิสามจุกนะคะ
สาวตัวน้อยของคุณพ่อปอทฤษฎี ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยความน่ารักความเทลนส์นะคะ
ที่คอยมากระชากหัวใจบรรดาพี่สื่อมวลชนทุกวี่ทุกวันแบบนี้
ก็เป็นเหตุค่ะที่ทำให้คุณแม่โบแวนด้าคนสวยนั้นจะต้องลำบากใจซะแล้วล่ะค่ะ
กลายเป็นขวัญใจมหาชนตามรอยคุณพ่อปอทฤษฎีไปติดสำหรับน้องมะลิเด็กหญิงพาขวัญสหวงศ์
เจ้าของทรงผมสามจุกและรอยยิ้มไร้เดียงสาที่หมั่นมาแจกความสดใสให้พี่ๆสื่อมวลชน
รวมถึงแฟนที่ไปเฝ้าติดตามความคืบหน้าอาการของพ่อปอที่โรงพยาบาลอยู่เสมอ
และด้วยความน่ารักของมะลิน้อยนี่แหละค่ะที่ทำให้คุณแม่คนสวยโบแวนด้า
ภรรยาหัวใจแกร่งของปทฤษฎีต้องลุกขึ้นมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
หลังมีแฟนเพจมะลิพาขวานสหวงเตรียมจัดทำเสื้อแฟนคลับมะลิ
ซึ่งโบได้แสดงความขอบคุณที่รักและเอ็นดูลูกสาว
แต่ทั้งนี้วิงวอนว่าน่าจะมีการพูดคุยหรือขออนุญาตกับครอบครัวก่อน
เนื่องจากมีผู้ที่เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าทางครอบครัวสหวงเป็นฝ่ายทำขาย
ซึ่งไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเพราะแค่อาการป่วยของปอ
ก็ทำให้สภาพจิตใจของทุกคนในครอบครัวย่ำแย่พอแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้าไปกดไลค์พร้อมให้กำลังใจกันอย่างมากมาย
รวมถึงรายงานว่าแอดมินเพจดังกล่าวได้โพสต์ขอโทษ
และล่าสุดปิดเพจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว

โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วนะคะก็อยากจะมีลูกกับเขาบ้างอะ